ที่คุณผู้ชมยังให้ความสนใจในบอยฮะที่ฉุดอดีตเมียไปแล้วก็ไปจนมุมอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยคือดูแล้วประวัติเขาไม่ธรรมดาครับคือจริงตอนที่ไปควบคุมตัวในบอยที่ขอนแก่นเนี่ยนะเขาก็รับสารภาพแล้วล่ะว่าผมเนี่ยนะเคยเอาปืนจี้แล้วก็พานักร้องผู้หญิงคนหนึ่งในสุพรรณบุรีเนี่ยไปข่มขืนเหมือนกันประวัติไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะครับนะฮะตำรวจค

เขาไปก่อไว้อยู่นะนะฮะ พนักงานสอบสวนจึงได้นำตัวนายบอยส่งสารฝากขังต่อศาลอาญาพระโขนงครับในข้อหาบุกรุกเคหสถานโดยมีอาวุธหน่วงเหนี่ยวกักขังข่มขืนใจโดยมีอาวุธข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวรวมถึงความผิดฐานลักทรัพย์และชิงทรัพย์ด้วยโดยคัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเจ้าตัวมีสี
สื่อมวลชน ส่วนที่สภ.อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปี
เธอเป็นอดีตนักร้องอยู่ที่ร้านอาหารในอำเภออูทองนั่นแหละ
มาแจ้งความบอกตำรวจบอกว่าให้ดำเนินคดีกับนายบอยหน่อย
เธอเล่าแบบนี้เธออ้างแบบนี้บอกว่า
หลังจากเห็นในบอยในข่าวจำได้ครับ
จะจำไม่ได้ได้ยังไงเพราะว่าพฤษภาคมที่ผ่านมา

แล้วพูดคุยขอร่วมหลับนอนด้วยฮะ

กระทั่งเนี่ยคือจะกลับแล้ว

เธอก็ออกไปส่งในบอยที่รถนะครับ

ก็แบบนักร้องอะนะบางทีก็เอาแก้วให้มั่งนะ

ถูกในบอยใช้ปืนข่มขู่ครับ
คมคู่ให้ขึ้นรถแล้วพาไปข่มขืน
ข่มขืนเสร็จก็เลยพากลับมาส่งนะฮะ
โดยขู่บอกว่าผมรู้จักตำรวจนะ
เดี๋ยวถ้าแจ้งความจะทำร้ายนะนะฮะ

มาเห็นข่าวแล้วตัดสินใจแล้วล่ะต้องแจ้งความแล้ว

ขณะที่ตำรวจจับกลุ่มนายบอยที่รีสอร์ทขอนแก่น
เขาเองก็สารภาพอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นฮะ
ว่าเคยก่อเหตุข่มขืนนักร้องสาว
ในพื้นที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้วด้วยครับ
เขาไปเที่ยวที่ร้านค่ะ แล้วก็เขามานั่ง แล้วก็ เขาก็มาให้พวงมาลัยค่ะ
แล้วขากลับหนูก็ไปส่งเขาที่รถ เขาก็เลยชวนหนูไปนอนด้วย
หนูเลยบอกว่าหนูไปไม่ได้หนูเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ
เขาก็เลยโมโหหนูก็เลยเอาปืนจี้หนูขึ้นรถ
ก็ ให้ให้ได้รับโทษถึงที่สุดนะคะ
นักงานสอบสวนสภ.อู่ทองนะครับสอบปากคำแล้วจะส่งสำนวน
เพื่อขออายัดตัวในบอยมาดำเนินคดีต่อไป
น้องเป็นยังไงเห็นพฤติการแล้ว
คือเขาก็มีพฤติการลักษณะนี้กับผู้หญิงมาโดยตลอดนะ
ไม่ว่าจะเป็นภรรยาอดีตภรรยาหรือแม้แต่คนที่ไม่ใช่ภรรยา
น่าจะเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเขานั่นแหละนะคะที่มีพฤติกรรมแบบนี้